คือเมื่อวานนี้เนี่ยยอดโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยคือมันทำสถิติที่ไม่อยากจะนับสถิติเนี้ย อืม
ทั้งสองอันเลย คือหนึ่งการติดเชื้อต่อวันสูงที่สุดคือ สองพันแปดร้อย กว่าคน แล้วก็มีผู้เสียชีวิต แปด ศพ อ่า
วันนี้นะครับล่าสุดนะครับน้องก๊อฟทัศนัยเช็คมาแล้วนะฮะ
ก็คือวันนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด คน ลดลงจาก สองพันแปดร้อย แต่ แต่มีผู้เสียชีวิตถึง สิบเอ็ด ศพ นั่น
นั่นหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าการที่เราจะรักษาเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันต้องรักษาแต่เนิ่นๆ
ทันท่วงทีรู้ตัวแล้วต้องไปรักษาต้องอยู่โรงพยาบาลต้องอยู่โรงพยาบาลสนาม ใช่

ปล่อยให้เขานอนรออยู่ที่บ้านจนเขาเสียชีวิต

อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยคุณอัพใช่ไหมคะ

นอนรอจนเสียชีวิตคุณผู้ชมมันไม่ควรจะเกิดแบบนั้นเลย
เดี๋ยวเรามีข่าวนี้ด้วยบอกบอกเลยว่าสลดใจเท่ากับข่าวอาม่าที่ผมอ่านไปวันก่อนเลย

รายงานสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เมื่อวานนี้
ติดเชื้อไป สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายครับ
เป็นติดเชื้อในประเทศ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายทีเดียวนะฮะ
ติดเชื้อจากต่างประเทศสิบสองรายเท่านั้น
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมรวม ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสอง ราย
ขณะที่ผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
เสียชีวิตเพิ่มอีกแปดศพนะครับ
เป็นสถิติใหม่ที่ไม่อยากจดจำนะฮะ
ทั้งจำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันสูงสุด
และจำนวนผู้เสียชีวิตต่อวันมากที่สุด
นับตั้งแต่วันแรกที่มีการแพร่ระบาด
ส่วนปัญหาใหญ่เรื่องจำนวนเตียงรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

คุณหมอทวีสินชี้แจงประเด็นนี้บอกว่า
ในภาพรวมนะเรามีเตียงทั่วประเทศทุกชนิดนะครับคุณผู้ชมครับ

ได้แก่ห้องแยกความดันลบเจ็ดร้อยสี่เตียง
ห้องเตียงรวมความดันลบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด เตียง
ห้องแยก เก้าพันสองร้อยหก ห้อง
หอผู้ป่วยเฉพาะโรคโควิดสิบเก้า
จำนวน สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เตียง

การแพทย์ณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาพบว่า
เตียงผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ ถูกใช้ไปแล้วดังนี้
ห้องความดันลบใช้เตียงไปแล้ว สี่ร้อยเก้า เตียง
จึงเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบห้าเตียง
เตียงรวมมีระบบปรับอากาศความดันลบ
ใช้ไปแล้ว หนึ่งพันเก้า เตียง
เหลือหกร้อยเจ็ดสิบแปดเตียง
ห้องแยกใช้ไปแล้ว ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เตียง
เหลือ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด เตียง
เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เตียง
ฮอสพิเทลใช้ไปแล้วนะครับแปดสิบแปดเตียง

เหลือ สามพันสองร้อยสี่ เตียงครับ
กรณีที่มีผู้ป่วยรอเตียงนานจนบางรายเสียชีวิตครับ
คุณหมอทวีสินเมื่อวานนี้นะฮะ ท่านแมนมากนะ

เมื่อวานนี้ออกมาขอโทษประชาชนเลยนะฮะ
แต่ส่วนงานอื่นผมไม่รู้ว่า

กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สองพันสิบสาม ราย
เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเก้าสิบ ราย
และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
เข้ารับการรักษาแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ราย
นอกจากนี้ยังพบปัญหาผู้ป่วย
แล้วที่โทรมาแจ้งว่าป่วยเนี่ย
พอโทรกลับไปก็ติดต่อไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกสาย

โดยปัญหาผู้ป่วยรอเตียงเนี่ย
สบครับปากว่าจะดำเนินการให้ผู้ป่วยเข้ารักษาตัว
ในโรงพยาบาลสนามและฮอสปิเทลสี่แห่ง
ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

โดยจะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์กลับไปหานะครับ
ผู้ป่วยรอรับโทรศัพท์ด้วยนะฮะ

จะให้เข้าโรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทล
แต่ถ้ามีอาการรุนแรงจะส่งเข้าโรงพยาบาล

เขาบอกแล้วนะ สองสาม วันนี้เคลียร์หมด
จำนวนคนที่ยังรอเตียงที่บ้าน
จากข้อมูลเมื่อวานล่าสุด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน

บอกว่าตอนนี้มีการสั่งการให้ดูแลผู้ป่วยแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ดังต่อไปนี้
เราสรุปตัดมาให้แบบนี้แล้วกันนะฮะ
เรื่องของการดูแลผู้ป่วยก็จะมีการจัดเตียงเพิ่มเติม
แล้วก็จะเร่งเคลียร์ผู้ป่วยที่ตกค้างอยู่นอกโรงพยาบาล
ที่ยังคงอยู่ที่บ้านด้วยบูรณาการระบบการส่งตัวผู้ป่วย
เพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ท่านบอกว่าตอนนี้ตกค้างอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนถ้าผมจำไม่ผิด
น่าเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนที่ตกค้างอยู่ที่บ้าน
ท่านจะเคลียร์ให้เสร็จภายในไม่เกิน สองถึงสาม วันนี้
แล้วก็จะบูรณาการทั้งภาครัฐเอกชนเพื่อรองรับผู้ป่วย
เพราะปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องของการส่งข้อมูลกัน
ระหว่างหน่วยงานที่ตรวจแล้วพบว่าติดโควิดสิบเก้า
หน่วยงานบางกลุ่มบางจุดที่ตรวจแล้วว่าเจอ
ไม่ยอมส่งตัวส่งข้อมูลไปให้กับโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็ไม่ทราบก็เลยไม่มีการติดต่อประสานงานรับผู้ป่วย
ก็เลยมีการตกค้างกันมากมายขนาดนี้
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ในการส่งข้อมูล
ระหว่างหน่วยงานของรัฐกับเอกชนด้วย
แล้วก็จะมีการเพิ่มบุคลากรอาสาทางการแพทย์
เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างให้มันเพิ่มมากขึ้น
ลดเวลาการกักตัวที่โรงพยาบาลสำหรับผู้ที่ไม่มีอาการจากสิบสี่วันให้เหลือสิบวัน
แล้วก็ให้ไปกักตัวที่บ้านอย่างเคร่งครัด

เรื่องของการควบคุมสถานการณ์นะฮะ
ก็สั่งการให้ทุกจังหวัดมีอำนาจในการไปเพิ่มความเข้มงวด
ในการควบคุมแต่ละจังหวัดเอง
ก็อย่างที่นนทบุรีเองก็มีการประกาศไปแล้ว
ให้ขอความร่วมมืองดออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มอะไรแบบนี้
คือแต่ละจังหวัดก็ให้ประกาศเป็นมาตรการของตัวเองได้เลย
ให้ผู้ว่ามีอำนาจในการออกประกาศได้เลย
และมีคำถามว่าไอ้เคอร์ฟิลล์จะมีการประกาศไหม

ในท้ายโพสต์ของท่านเมื่อวานนี้ท่านก็บอกนะครับว่า
ตอนนี้กำลังพิจารณาดูว่ามีความจำเป็นต้องประกาศเคอร์ฟิลล์

แต่ท่านย้ำว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิลล์หรือว่าล็อกดาวน์
แต่กำลังพิจารณาอยู่ว่ามันจำเป็นต้องเคอร์ฟิลล์หรือว่าล็อกดาวน์หรือไม่
ก่อนจะข้ามเรื่องนี้ไปนะฮะขออนุญาตพูดเรื่องเตียงหน่อย
ยังไม่ทันป่วยหรอก แต่ไปจับไปจองห้องที่โรงพยาบาลเอาไว้แล้วนะครับ อืม
แล้วก็ไปกินอยู่กันที่นั่นนะฮะ
ผมกำลังหาข้อมูลนะครับแล้วก็หาหลักฐาน ถ้าได้ข้อมูลและหลักฐานนะครับ ครับ
ผมจะมาเปิดเผยตรงนี้แหละฮะนะครับอย่าทำนะฮะ อย่าไปล็อกไว้
คนป่วยเขาเดือดร้อนเยอะแยะนะครับอย่าทำฮะ
เรื่องของเตียงผู้ป่วยวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ทวีสินบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะเพราะว่าเหลือหกสิบเก้าเตียง
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ท่านบอกว่าเตรียมมาแล้ว สี่หมื่น กว่าเตียงนะคะก็ทำงานค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ
ถ้าเป็นสิ่งที่หมอทวีสินพูดออกมาเป็นความจริงเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะยอดผู้ป่วยนะคะวันนี้มีการแถลงออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
เลขผู้ป่วยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะนี่ค่ะ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด รายนะคะสำหรับผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะคะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย ล่าสุด สิบเอ็ด รายทำนิวไฮสูงสุดนะคะ ทุบสถิติตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาสำหรับโรคโควิด สิบเก้า สิบเอ็ด อืม ใช่
ดูยอดสะสมสิ ห้าหมื่นห้าพันแล้วนะ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ
สิ่งที่หลายคนเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันเป็นความหวังนะ
การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็คือเรื่องของวัคซีนนี่แหละค่ะ
วัคซีนที่ทุกคนต้องฉีดลงแขนตัวเองเนี่ย
เมื่อวานนี้สักประมาณสามทุ่มนายกรัฐมนตรีบอกเลยนะคะ
บอกว่าตั้งเป้าว่าสำหรับคนไทย สิ้นปีนี้จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ห้าสิบล้านคน
ถามว่า ห้าสิบ ล้านคนนายกเอาตัวเลขจากไหนมาพูด
คือวิธีการคำนวณเนี่ยว่าจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้หรือเปล่าเนี่ย
แปลว่าประเทศนั้นๆจะต้องมีการฉีดวัคซีนไปสองเข็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด
ไปดูที่สำนักงานสถิติของประเทศไทย
ล่าสุดตัวเลขประชากรคนไทยมีประมาณเจ็ดสิบล้านคน
ล้านคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบ ล้านก็ประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ล้าน อืม
ล้านคนจะต้องมีการฉีดวัคซีนลงแขนแบบนี้สองโดสภายในสิ้นปีนี้
โดสภายในสิ้นปีนี้นั่นแปลว่าอะไร
ถ้าเกิดว่าคำนวณเร็วแปลว่าคนไทยจะต้องได้ฉีดวัคซีน สองแสน คนต่อวัน
อืม ไม่ยากฮะเมื่อวานนี้ยังเพิ่งจะฉลองครบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เป็นไปได้ไหมก๊อฟ
การได้รับการฉีด วัคซีนอยู่เลย คือมันมีสองปัจจัยนะ
หนึ่งวัคซีนมาให้พอฉีดหรือเปล่า กับสองฉีด นั่นน่ะสิ
ทันหรือเปล่า ผมได้ข่าวว่ารัฐบาลเขามีมาตรการแบบนี้นะคือคุณหมอที่เกษียณอายุไปแล้วพยาบาลที่เสียเกษียณ ค่ะ
อายุไปแล้วที่อยู่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการแบบให้มาลงทะเบียนเพื่อกลับมาฝึกซ้อมการฉีดวัคซีนแล้วให้มาช่วยฉีดอะ ใช่เราเพิ่งจะแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองอะ
แล้วคำถามคือไอ้ที่ฉีดอยู่มันดีพอแล้วเหรอ
นั่นสิ เออจะเอาตัวที่มันดีกว่านี้มาหรือเปล่า
หรือยังไงเออทีนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่า
เรื่องของวัคซีนอาจจะเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุนะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูสถิติอย่างมีนัยสำคัญ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะฮะ
อิสราเอลมีอัตราฉีดวัคซีนมากที่สุดในโลกนะ

แล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตลดลงเป็นศูนย์ในรอบสิบเดือน

แปลว่าวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมูได้จริง
เขาถึงประกาศยกเลิกการใส่หน้ากากอนามัย
ใช่ค่ะ ออกมานอกบ้านเขาประกาศแล้วเขาชนะแล้ว

ทีนี้มาดูเรื่องของการนำเข้าวัคซีนในบ้านเราหน่อยนะฮะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คเมื่อวานนี้บอกว่า
วัคซีนซีโนแวคมาถึงประเทศไทย ห้าแสนโดส
และได้รับแจ้งว่าภายในกลางเดือนพฤษภาคมจะมาอีกหนึ่งล้านโดส
โดยกระทรวงสาธารณสุขจะเร่งกระจายวัคซีนไปให้ประชาชนเร็วที่สุด
ส่วนยาฟาวิพิวาเรียพิราเวียเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสจำนวนกว่า สอง ล้านเมตรที่รัฐบาลสั่งมาจากญี่ปุ่น
มาถึงประเทศไทยในวันจันนี้ก็คือพรุ่งนี้
และจะส่งกระจายไปให้โรงพยาบาลเพื่อนำมารักษาผู้ป่วยค่ะ
คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าการฉีดวัคซีนในบ้านเรากันหน่อยนะคะ
ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
มีคนฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเพิ่มเติมจำนวนหนึ่งแสนกับอีกสามร้อยหกสิบเจ็ดคน
เพราะฉะนั้นสะสมคนที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย
ตัวเลขอยู่ที่เกือบหนึ่งล้านแล้วนะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย
ผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่สองเพิ่มเติมก็คือ สามหมื่น กับอีก สองร้อยห้าสิบสาม ราย
เพราะฉะนั้นแล้วบรรทัศน์สุดท้ายดูค่ะ
คนที่ฉีดครบสองเข็มแล้วก็คือตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก ราย
แต่ว่านายกรัฐมนตรีตั้งเป้าว่าคนไทยต้องฉีดวัคซีนให้ได้ห้าสิบล้านคน
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันมือก็ภูมิคุ้มกันหมู่ห้าสิบล้านคน
จากตัวเลข หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคน มันช่างห่างไกลเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการต้องดีนะคะ
ขออีกนิดหนึ่งค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมันมีแคมเปญออกมานะคะจากทีมหมอไม่ทนค่ะ
อันนี้นี่เป็นประเด็นออกมาเลยนะคะสำหรับการบริหารงานของคุณอนุทินชาญวีรกุล
เรียกร้องให้คุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่ากการกระทรวงสาธารณสุข
ไม่มีความสามารถมากพอในการควบคุมดูแลการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทั้งเรื่องของการวางนโยบายการจัดการทรัพยากรการจัดหาวัคซีน
และการสร้างความเชื่อมั่นให้บุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็บทสัมภาษณ์หลายต่อหลายครั้ง
ที่ยังทำให้เห็นว่าไม่มีวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็เป็นคนที่จะมานำทัพการต่อสู้การทำสงครามกับโควิดสิบเก้านะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีคนมาลงรายชื่อล่ารายชื่อปลดคุณอนุทินเนี่ย

จี นะทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของคนที่เขาไปฉีดวัคซีนกันหน่อย
ล่าสุดเนี่ยคนในวงการบันเทิงก็อย่างคุณแอดคาราบาลเอง
ก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้ามา
นี่ก็โพสต์ภาพแบบนี้เจ้าตัวก็โพสต์เฟซบุ๊ก
เป็นภาพขณะที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้า

แล้วก็เปิดเผยว่าก็มีคำถามว่าทำไมคุณแอดได้ไปฉีดนะฮะ
คุณแอดก็เขียนเอาว่ากระแสแอนตี้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแรงมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าภาครัฐปล่อยข่าว
เพราะล้มเหลวเรื่องการจัดหาวัคซีน
เอาเป็นว่าจากประสบการณ์ในการต่อสู้เรื่องโควิดสิบเก้า
แล้วก็วัคซีนเรื่องของโควิดวัคซีนไข้หวัดนก
ให้แก่เรื่องของชาวไก่ชนทำให้ค่อนข้างจะเข้าใจ
ระบบการป้องกันโรคระบาดด้วยวัคซีนว่า
ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด
ใครที่ยังลังเลว่าจะยังไม่ฉีด
ผมคิดว่าคุณประมาทที่จะทำให้ตนเองและคนรอบข้างเดือดร้อน
เพราะเจ้าไวรัสตัวการโรคร้ายเนี่ย

พวกนี้หวังดีประสงค์ร้ายขนองมือ

ทางที่ดีอย่าได้เชื่อมัน

บังเอิญได้สิทธิ์พิเศษเพราะเคยร่วมงานกับพี่น้องชาวสองล้อ

นำอุปกรณ์การแพทย์ไปมอบให้กับโรงพยาบาลบำราชนาราดูล
ทางคุณหมอก็เลยฉีดให้ในโคต้าของกลุ่มผู้สูงวัย
พี่น้องอดใจรอก่อนวัคซีนกำลังทยอยมา
นี่เป็นข้อความที่คุณแอดได้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะฮะ
เมื่อวานเห็นคุณอนุทินก็มีการโพสต์อัปเดตนะ
ว่าวัคซีนอีกหนึ่งล็อตกำลังเดินทางเข้ามาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ